แต่ว่าข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้มาเริ่มกันที่กรณีการหายตัวไป
คือย้อนอดีตให้ฟังแบบนี้การหายตัวไป
เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อย
คือตอนนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่ามีการกักตัวไว้แล้วก็ปล่อยตัวไปแล้ว
แต่ไม่กลับมาที่บ้านผ่านไปห้าปี
เจ้าหน้าที่ไปพบเศษโครงกระดูก
จุดด้วยกันอยู่ในพื้นที่เขื่อนแก่งกระจาน

จากการหายตัวไปห้าปีคือเป็นข้อสงสัยว่าหายตัวไป
หายตัวไปเองหรือถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
สรุปแล้วนะคะว่าเสียชีวิต
คือหายตัวไปนานห้าปีโผล่อีกทีเป็นกระดูกแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจรับแจ้งเป็นกรณีคดีคนหายตัวไปปกติ

ซึ่งครอบครัวเองมีความกังวลใจว่าห้าปีของการทำคดีเนี่ย
มันไม่มีความคืบหน้าจะไปติดไปขัดอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่านะคะ
เดินทางมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนางสาวพินนภาพฤกษาพันธ์หรือมึนอ
เป็นภรรยาของนายพรจีรักจงเจริญหรือบิลลี่
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปพบชิ้นส่วนกระดูกที่ยืนยันได้ว่า
นอกจากนี้นะคะยังให้คำมั่นว่า
เร่งเดินหน้าหาตัวผู้กระทำผิดที่ก่อเหตุฆาตกรรมนายบิลลี่
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุฆาตกรรม
เผาถ่วงน้ำนายบิลลี่มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
เห็นเห็นมันออกทีวีหลายครั้งเป็นห่วงสงสารนะเขาเข้าใจนะครับ
แล้วก็ชื่นชมความเข้มแข็งของมื้อหน่อ
ในวันนี้เราก็ยังมีคณะทำงานที่ลงมาทำงานในพื้นที่อยู่นะครับ
ก็บางเรื่องก็คงไม่สามารถจะบอกรายละเอียดได้นะครับ
ก็เรียนกับท่านว่าเราได้พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ
ก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
ก็เรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่า
กระดูกที่เราพบเพิ่มอีกแปดชิ้นก็ต้องผ่านกระบวนการ
ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ เวลาที่เราต้องใช้ในการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เชื่อว่าชิ้นส่วนกระดูกที่เจ้าหน้าที่ไปพบ
เป็นของสามีก็คือนายบิลลี่แน่
เพราะว่าชาวกะเหลี่ยงไม่มีประเพณีลอยอังคาร
ไม่มีการนำเท่ากระดูกไปลอยบริเวณสะพานแขวน
ซึ่งเป็นจุดที่พบกระดูกอย่างแน่นอน
ฟังเสียงภรรยาในบิลลี่ค่ะ ต้องขอบคุณธรรมะที่ ที่ ช่วยให้ได้รู้ว่าบิลลี่เสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ ครับครับครับครับเข้าใจครับ เข้าใจนะเข้าใจ นะครับ ก็ ก็พยายามจะดูแลทุกอย่าง ค่ะคนกะเหรี่ยงเนี่ยเวลาเสียชีวิตถ้าไม่เผาก็ฝันค่ะถ้าฝันน่ะคือฝันเสร็จก็พิธีก็จบตรงนั้นเลยไม่มีการลอยอาคารค่ะคือไม่ไม่ใช่วิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงนะคะ
ส่วนกรณีที่หากันว่าตอนนี้สาเหตุอะไร
ที่ทำให้นายบิลลี่ถูกฆาตกรรมมันไปเชื่อมโยง
กลับไปเจออะไรที่มันผิดปกติของใคร
ทำสิ่งที่ผิดอยู่ในกรมอุทยานหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่ากรณีที่มีคนไปพบภาพ
นายบิลลี่บันทึกเอาไว้เป็นภาพคนลักลอบตัดไม้
และแต่งกายชุดเนี่ยคล้ายกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ

นำไปสู่การฆาตกรรมนายบิลลี่หรือเปล่า

นำไปสู่การหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีโดยเร็ว
คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมโดยทรมานและการบังคับบุคคลให้ศูนย์หาย
ปกป้องสิทธิ์ด้านสิ่งแวดล้อม
และสิทธิชุมชนชาวปากากยอที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
โดยสรุปแล้วคดีนี้ คือคนให้ความสนใจ
และผ่านไปห้าปีคนก็ยังให้ความสนใจอยู่นะคะ
นายกรัฐมนตรีเองวันนี้ก็ถูกถามคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ขอความชัดเจนภายในสามเดือน
ไม่ว่าคนที่ผิดเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า